บ้านหลังหนึ่งที่บางขุนเทียนเนี่ยนะคะที่กรุงเทพมหานครเนี่ยเขาบอกว่าถูกปาด้วยขวดโซดาเก้าครั้ง
ครั้งคือนับตั้งแต่ปีที่แล้วนะประมาณกลางปีช่วงเดือนกรกฎาคมนับจนถึงตอนนี้เก้าครั้งเข้าไปแล้วนะคะ
เขาก็เลยเอากล้องมาติดไว้ สิบหก ตัวรอบบ้านกะจะจับให้ได้เลยนะคะสำหรับคนร้ายที่มาก่อเหตุแบบนี้
เพราะเขาบอกว่าคนทั้งบ้านนอนไม่ค่อยหลับเลย หวาดภาวะแล้วนะ
นี่เป็นหนึ่งในเก้าครั้งเท่านั้นที่ภาพจากกล้องวงจรปิดรอบบ้านของคุณรัชนีเนี่ยจับไว้ได้นะคะ
บ้านหลังนี้อยู่ในซอยอนามัยงามเจริญ สามสิบสอง เขตบางขุนเทียน

ขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็จอดอยู่ริมรั้ว

ภาพเกิดขึ้นเก้าครั้งด้วยกัน

เจ้าของบ้านชื่อว่าคุณรัชนีธุระมะชายา
เปิดเผยบอกว่าตอนแรกที่เกิดเหตุ

น่าจะเกิดจากวัยรุ่นคึกขนองทั่วไป
แต่ทีนี้ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิด
เพราะมีการนำขวดโซดามาปลาใส่บ้านตัวเอง
อย่างต่อเนื่องเริ่มครั้งแรกเลยที่เจอ
คือเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วปีสองพันห้าร้อย
เดือนกรกฎาคมครั้งเดียวนะ

และล่าสุดคือเจ็ดมกราคมที่ผ่านมาหนึ่งครั้ง

โดยช่วงเวลาที่คนร้ายมาก่อเหตุ
จะเป็นช่วงเย็นไปถึงช่วงไม่เกินสามทุ่ม

ซึ่งแม้ว่าบ้านจะไม่ได้รับความเสียหายอะไรมากนัก
แต่บอกว่าคนในครอบครัวหวาดระแวงมาก

ไม่รู้ว่าจริงแล้วเกิดอะไรขึ้น
ก็เลยได้เดินทางไปแจ้งความไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้ว
ก็คือธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ยนะคะ
แต่คดียังไม่มีความคืบหน้าเลยค่ะ

คิดว่ายังไงปลอดภัย

หลังจากแจ้งความแล้วมาเกิดอีกสามครั้งอะ

อยากขอให้ช่วยติดตามเพื่อว่า
เอาคนที่ลงมือ
และตามหาคนว่าจ้างหรือไงเงี้ย

ถ้ามีปัญหาอะไรเราแก้ไขได้

คุณรัชนีเจ้าของบ้านเขาก็บอกว่า
ไม่รู้จริงนะว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะพยายามดูภาพในกล้องวงจรปิดแล้ว
ดูซิว่าคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นคนแถวนั้นหรือเปล่า

เธออยู่นี่มาตั้งแต่เล็กจนโต
หน้าคนนี้ที่มาปลาไม่คุ้น
และครอบครัวก็ไม่เคยมีปัญหากับใครที่ไหนมาก่อน
ใจจริงแล้วอยากให้ได้ตัวคนที่อยู่ในภาพกล้องวงจรปิด

เกรงว่าจะเป็นการปลาผิดบ้านหรือเปล่า